เรื่องต่อไปนี้นะทั้งเศร้าทั้งซึ้งได้เห็นถึงความรักความผูกพันระหว่างเจ้าของกับสุนัข
สุนัขเนี่ยคือเจ้ามอมแมมเจ้าของเนี่ยอายุเกือบแปดสิบแล้วนะคะเป็นอดีตผอโรงเรียน
ทีนี้มอมแมมเนี่ยมันก็อายุเยอะแล้วมันลงไปเล่นในน้ำแล้วมันจะจมน้ำ
พอเห็นนะนะพยายามจะไปช่วยเจ้ามอมแมมสุดท้ายคุณผู้ชมที่เราเบลอภาพนี่คือ
ผอจมน้ำเสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจุดที่เกิดเหตุเป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ลึกประมาณสักสองเมตร
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสิบตารางเมตรโดยอดีตผอคือนายบุญเรืองจันทดีอายุเจ็ดสิบหกปี
ซึ่งเป็นอดีตผอโรงเรียนบ้านชุมชนชุมชนบ้านบางเสร่
เป็นเจ้าของบ้านแล้วจมน้ำเสียชีวิตอยู่ตรงก้น
บ่อนั้นนะคะรวมถึงมีเจ้ามอมแมมเจ้ามอมแมมเป็นสุนัข
คู่ใจพันธ์ไทยเพศผู้อายุก็เยอะแล้วเหมือนกันเจ้ามอมแมมเนี่ยนะเนื้อตัวมันยังเปียกอยู่เลยนี่นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
มันพยายามตะกายขึ้นจากน้ำ

แล้วก็ช่วยนำตัวขึ้นมาได้

บอกว่า ได้ยินเสียงร้องความช่วยเหลือได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ภรรยาตะโกนใหญ่เลยช่วยสามีฉันหน่อย

เพราะอะไรสามีลงไปจะช่วยเจ้ามอมแมม

คือพอเห็นว่าสามีเนี่ย

แล้วสามีก็พลาดตกลงไปในบ่อเหมือนกัน
ภรรยาก็เลยรีบตะโกนให้คนมาช่วย

คนมาถึงมันสายเกินไปแล้ว
กู้ภัยนะนะนำร่างของอดีตผอ.

ภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมเจ้ามอมแมม
สุนัขคู่ใจเนี่ยมันก็รักนายมันนะนะ
ผูกพันพอถูกช่วย

มอมแมมกระโดดลงไปหาเจ้าของอีก

คือเจ้ามอมแมมคิดว่าเจ้าของยังอยู่ที่ก้นบ่อ

ลงไปอีกรอบนึงมันก็เกือบจะจมน้ำตายนะ

ทีนี้พอเอาขึ้นมาแล้วก็บอกกับ

บอกว่านี่นายเองอยู่นี่

แล้วมันก็ส่งเสียงร้องเป็นเสียงโหยหวนตลอดเวลา

ตำรวจได้นำศพของอดีตผอส่งชนะสูตร
แล้วก็ให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนญาติเนี่ยก็กลัวไงเป็นห่วงเจ้ามอมแมม

ถ้าเกิดว่ารู้ว่านายมันเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ก็ต้องให้การดูแลเจ้ามอมแมมด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นข่าวทั้งซึ้งทั้งเศร้านะคะ